ทางตำรวจบอกว่าจริงแล้วไม่ได้เป็นหนี้อยู่แค่แบบเก้าล้านกว่าบาทนะ
น่าจะมีเจ้าหนี้รายอื่นรายเล็กรายน้อยอะไรแบบนี้
น่าจะแบบยี่สิบล้านบาท

คือในมุมญาติเขาติดใจบรรดาเจ้าหนี้ใช่ไหม

แต่บรรดาเจ้าหนี้เขาบอกว่ามันก็มีให้คิดอีกมุมนึงนะ
คือเจ้าหนี้บอกว่าไม่ใครจะมาวางแผนฆ่านางสาวดวงจันทร์
เพราะว่านางสาวดวงจันทร์เองเนี่ยไม่เคยผิดนัดนะคะ ครับ

บ้งดอกเบี้ยอะไรก็มาจ่ายตรงตามวันเวลาถูกต้องทุกอย่าง ครับ
แล้วก็จะมีรายชื่อของเจ้าหนี้ออกมาหลายคนไง

แล้วก็ชื่อคนนี้ค่ะในคลิปเสียงเมื่อสักครู่นางสำรวยสมพงศ์อะ
ที่ชื่อไปคล้ายกับท่านภรรยาภูมิกับเหรอ?

ไม่ใช่หมายถึงว่าภรรยาภูมิกับเขาคิดว่าไปเอ่ยชื่อถึงเขาไง

คือคนนี้ค่ะ สำรวยสมพงศ์เนี่ยค่ะ อืม ครับ
เขาก็เลยต้องออกมาชี้แจงนะคะทีมข่าวของเรา

คุณสำรวยก็บอกว่านางสาวดวงจันทร์ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ยืมเงินไปทั้งหมดสองล้านสองแสนบาท

ส่งดอกเบี้ยตรงตามนัดทุกครั้งไม่มีปัญหานะคะ
แล้วก็ล่าสุดนัดคืนเงินกันสี่เมษายน

นัดคืนเงินกันประมาณเจ็ดแสนบาท
นางสาวดวงจันทร์ก็รับปากว่าจะคืนให้
แต่ก็เงียบไปบอกว่าจะคืนให้ตอนบ่าย

พอทวงถามไปไม่มีการตอบกลับ
ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้น
ก็เลยยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้หรอก
ที่จะมีเจ้าหนี้คนไหนมาทำร้าย
นางสาวดวงจันทร์จนเสียชีวิตนะคะ ก็มากู้อยู่ ประมาณปีห้าเก้าหกศูนย์นะคะก็ได้ดอกมา
ก็ให้ตรงตลอด มีครั้งเดียวเลื่อนไปอาทิตย์หนึ่งช่วงหลังๆมาเนี่ยช่วง ช่วงที่เขาจะเสียชีวิตใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยรู้สึก ไม่ตรงแค่ครั้งเดียวนอกนั้นก็คือคุยกันว่าขอขอต้นคืน
เพราะว่าจะเอาไปให้ค่าช่างที่สร้างอาคารพาณิชย์นะคะ

เขาก็รับปากว่าเงินกู้ออก

ช่วงบ่ายเขาบอกช่วงบ่ายนะป้า
วันนั้นเราคุยกันว่ายังไงบ้างที่จะมาสอน เอ่อก็คุยกันสั้น
คือส่วนใหญ่ไม่ได้โทรก็ส่งไลน์

จะจ่ายตอนเงินออกแล้วใช่ไหม

ช่วงช่วงบ่ายนะป้า
วันนั้นจนหกโมงเย็น
เราถึงไลน์ถามไปอีกก็ไม่ตอบ
ก็คิดว่าไม่คิดว่าจะเป็นอะไรร้ายแรงคือไม่ได้คิดเลยนะไม่ได้คิด
เฉลียวใจว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เลยนะคะ
มันเป็นไปไม่ได้ค่ะไม่มีเจ้าหนี้คนไหนจะไปทำร้ายลูกหนี้เป็นไปไม่ได้
ถ้าถ้าเขาเป็นอะไรไปเราทำไมจะได้เงินคืนมันเป็นไปไม่ได้ในประเด็นนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะนางสำรวยก็บอกว่าหลังจากนางสาวดวงจันทร์เสียชีวิตเนี่ย
ก็คิดอยู่แล้วแหละว่าไม่ได้เงินคืนแน่
ก็เลยคุยกับสามีของนางสาวดวงจันทร์ซึ่งเป็นคนที่เซ็นรับรองเอาไว้
ตอนที่นางสาวดวงจันทร์ไปยืมเงิน ก็ให้มาเซ็นหนังสือยอมรับสภาพหนี้ค่ะ
คือยอดจริงแล้วเนี่ยสองล้านสองแสนบาท
นางสำรวยเจ้าหนี้บอกว่าขอล้านเดียวก็พอ
ขอคืนล้านหนึ่ง ใช่ ตัวสามีของนางสาวดวงจันทร์ผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่ายอมรับได้แค่ยอดนี้นะ ยอมจ่ายคืนแค่ล้านเดียวนะ
แต่ถ้ามากกว่านี้ไม่ขอรับรู้รับทราบนะ
โบ้งดอกเบี้ยอะไรเอาเงินต้นเอาแค่ตรงนี้ได้ไหม
ที่ผ่านมาอาจจะจ่ายดอกกันมาหลายงวดแล้วก็ได้มันอาจจะทบต้น
พอดีกับต้นไปแล้วก็เลยขอล้านหนึ่งอะไรอย่างนี้
ค่ะนางสำรวยก็เลยบอกว่า
อะก็จบแค่ล้านหนึ่งขอคืนแค่ล้านเดียว
ไม่กำหนดด้วยคืนเมื่อไหร่มีค่อยมาคืน
นี่ยืนยันว่าไม่มีการฟ้องร้องแน่นอนค่ะ
ของเรายังดีเพราะว่าสามีเขามารับสภาพหนี้ไว้ให้อยู่
ส่วนหนึ่งก็คือดอกเราที่ได้มาเราไม่เอาเลย
จะเอาแค่เงินต้นคืนประมาณสองล้านเศษ
แต่เราให้รับสภาพหนี้เวลาหนึ่ง
ถ้าไม่มีมันก็จำเป็นจริงก็อยากได้
แต่ว่ามันไม่มีให้เราจะไม่รู้จะทำยังไง
อย่างน้อยก็อุ่นใจได้ทำรับสภาพหนี้กันไว้อะไรอย่างนี้
แต่ไม่ได้ไปฟ้องร้องใดนะไม่ได้ฟ้อง
ก็เขาก็จะรับผิดชอบไง
เพราะว่าเขาตอนภรรยาเขามาเอาเขาก็เป็นพยานให้อยู่อะไร

แล้วชื่อไปคล้ายกับภรรยาของท่านผู้กำกับ ครับ
และนักข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์ภรรยาท่านผู้กำกับ

เป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องเป็นราวผู้กำกับก็โดนย้ายไป
ส่วนคนนี้ก็เป็นผู้ที่ถูกพาดพิงจากญาติของผู้ตายว่าอยู่เบื้องหลังเรื่องราวการเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ
ชื่อว่านายุธยาศรียางนอกเขามีฉายานะฉายาคือยุทธ์ถังแตกนะฮะ
เป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีมากที่สุดนะครับ
วันนี้ได้ออกมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยบอกว่าที่ผ่านมาตลอด สี่ถึงห้า ปีเนี่ยได้ร่วมทำธุรกิจปล่อยเงินกู้กับผู้ตายจริง
โดยนายยุธยามีหน้าที่คอยหาลูกค้าหาในทุนมาให้กับผู้ตาย
ที่ผ่านมาผู้ตายก็ไม่มีปัญหาเรื่องการส่งดอกเบี้ยคืนเงินให้กับเจ้าหนี้นะ
ผู้ตายก็มาหยิบยืมเงินจากตัวเขาด้วยอะส่วนตัวเขาเองเนี่ย
ผู้ตายยืมไปประมาณห้าล้าน
แสนแปดหมื่นบาท ตัวเขาเองก็ต้องไปยืมเงินในทุนมาให้ผู้ตายอีกทอดหนึ่งเหมือนกัน
แล้วก็มีการให้ดอกเบี้ยกันมาตลอดไม่เคยมีปัญหาอะไร
แต่ในครั้งนี้มันมีปัญหาเนื่องจากวันที่ผู้ตายเสียชีวิตก็คือสี่เมษายนที่ผ่านมา
นัดส่งดอกเบี้ยกันหนึ่งล้านสองแสนบาทช่วงเย็นวันที่สี่เมษายน
เขาก็พยายามโทรศัพท์ไปสอบถามก็ติดต่อไม่ได้
เขาเลยไปหาผู้ตายที่บ้านพักไง
ที่แม่เขาบอกว่าอ๋อมีเพื่อนผู้ชายมาหา
วันตายทำไมมีเพื่อนผู้ชายมาหาเนี่ย
แต่ญาติบอกว่าไม่อยู่ พอญาติบอกไม่อยู่เขาก็พยายามตามหาก็ไม่เจอ
สุดท้ายก็มารู้ข่าวว่าอ้าวผู้ตายเสียชีวิตก็คือวันเกิดเหตุอย่างที่เราทราบข่าวนั่นแหละ
คือวันเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกเขายังไปช่วยตามหาอยู่เลยนะ

หากครอบครัวของผู้เสียชีวิตจะมาพาดพิงว่าเขาอยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมเนี่ย

เพราะตัวเขาเองเขาก็อยากได้เงินต้นคืน ห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นบาท

เขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะไปเอาที่ไหนมาให้ไงทุน

ผมก็เป็นคนไปเอาตังค์จากญาติผู้ใหญ่มาให้เพื่อนลงทุนเพื่อเพื่อนจะเอาไปจ่ายให้ลูกค้าต่อไปประมาณ สองถึงสาม วัน
ตังค์ก็จะออกตามที่กำหนดไว้ครับผม
แล้วเขาก็จะเคลียร์ดอกเบี้ยแล้วก็ต้นเงินคืนผมก็เอามาคืนเจ้าของครับผม
แล้วก็ได้ออกตามหาทั้งคืนเลย
จนแบบไปเห็นในเพจแล้วก็ไปกับญาติพี่น้องเขาก็มาแจ้งความทางโรงพักก็ไปเดินทางหากันทั้งคืนครับผม
ไม่เลยไม่รู้เลยครับผม
เพราะว่า ผมไปติดตามหาเขาเพื่ออยากรู้ว่าจะเอาตังค์มาให้ตอนไหนจะได้เอาไปคืนนายทุน
ก็คิดว่าเขาอยากบ่ายเบี่ยงอะไรของเขาก็ไม่รู้ครับผม
ซึ่งผมไม่รู้กับเขาเพราะว่าผมก็อยู่แต่ส่วนของผมคือ
ตื่นเช้ามาก็มาค้ามาขายธรรมดาปกติของผม
คือนายยุทธ์ถังแตกเนี่ยนะบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ในส่วนของตัวเขาเนี่ยครอบครัวผู้ตายก็เอาเงินมาคืนให้ห้าหมื่นบาท ตัวเขา ค่ะ
เขาก็เริ่มฟ้องร้องเริ่มดำเนินการแล้ว
เพื่อให้สามีของผู้ตายเนี่ยในฐานะทายาทของผู้ตาย

ต้องมารับสภาพหนี้ที่เกิดขึ้นห้าล้านกว่าบาทเกือบหกล้านบาท
สารนัดไกลเกลี่ยกันเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา

แต่เมื่อถึงวันนัดครอบครัวผู้ตายก็เบี้ยวไม่ยอมมาจ่าย
แล้วก็พูดในธรรมนองว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่อง
หนี้สินเงินกู้อะไรของผู้ตายนะ
ไม่เคยรู้เห็นไม่เคยรับรู้เกี่ยวกับเรื่องเงินที่ผู้ตายไปกู้ไปยืมมา
เขาก็เลยคิดว่าหนึ่งในสาเหตุหลักที่ครอบครัวผู้ตาย
พยายามเรียกร้องขอความเป็นธรรมด้านคดีต่างณขณะนี้เนี่ย
แม้คดีจะเกิดมาตั้งแต่สี่เมษายนก็เพื่อต้องการ

เพราะตอนนี้เริ่มถูกเจ้าหนี้ของผู้ตาย

ใช่ค่ะตามหลักกฎหมายเนี่ยจริงแล้ว
ดิฉันเคยถูกถามไงว่าถ้าเกิดอ้าว
ตายเป็นหนี้เยอะเลยแล้วตายไปแล้วอะ

แล้วทางครอบครัวเนี่ยจะต้องใช้หนี้แทนไหม
นี่ค่ะคือตามกฎหมายจริงแล้วทายาทก็ต้องใช้หนี้แทน
แต่ไม่เกิน ทรัพย์มรดกที่ได้รับจากผู้ตายอืม
ผู้ตายมีทรัพย์สินในชื่อตัวเองเท่าไหร่
เขาก็ต้องไปดำเนินการในการจะขายจะอะไรก็แล้วแต่

ถ้ามีเจ้าหนี้หลายรายก็ต้องผ่านกระบวนการไกล่เกลี่ยนี่แหละ

สมมุติทั้งหมดยี่สิบล้านเนี่ยเจ้าหนี้เงินกู้เนี่ยในทุนที่เขาไปยืมมาเนี่ย
ทรัพย์สินผู้ตายที่ดินบ้านรถอะไรขายมาได้แค่สิบล้าน ก็เฉลี่ยไป

เบี้ยจะแพงกว่าอัตราที่แบงค์ชาติกำหนด
แต่คุณก็ต้องคืนเท่าที่ดอกเขากำหนด

หนึ่งในเจ้าหนี้คนนี้เขาเลยตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะมันจะมาร้องขอความเป็นธรรม
มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไม่จ่ายหนี้หรือเปล่า
ค่ะก็เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตนะคะ

ไม่เกินทรัพย์มรดกที่ได้รับมานะคะ
การลงพื้นที่ของทีมข่าวของเราก็ยังมีข้อมูลจากชาวบ้านอีกหลายคนนะคะว่า
ตัวนางสาวดวงจันทร์ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ

ชาวบ้านก็ไปกู้เงินทกศ.
เพื่อให้นางสาวดวงจันทร์ยืมเงิน
เพราะนางสาวดวงจันทร์ให้ดอกเบี้ยไง

ไปยืมทกศมาดอกเบี้ยน้อย
แล้วก็ไปให้นางสาวดวงจันทร์ยืมได้ดอกเบี้ยเยอะ

แล้วนางสาวดวงจันทร์ก็ไปปล่อยกู้เนี่ย

แล้วคนในพื้นที่เขารู้นะคะว่าเขาทำธุรกิจเงินกู้มาตลอด
แล้วก็ครอบครัวของนางสาวดวงจันทร์ก็รับรู้ว่านางสาวดวงจันทร์

เวลาไปทำสัญญาเงินกู้

จะมีแม่หรือสามีไปด้วยตลอด

ไม่รู้เรื่องของทรัพย์สินหนี้สินของนางสาวดวงจันทร์เลย

ทางชาวบ้านเขาบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้

เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามีอาชีพแบบนี้นะคะ
ทีนี้เจ้าหนี้เงินกู้รายใหญ่ที่ตำรวจบอกค่ะ
เรียกไปสอบปากคำแล้วทั้งหมดเนี่ย

มูลหนี้เก้าล้านกว่าบาทนะคะ
แต่จริงแล้วมีความเป็นไปได้ว่า
หนี้ของผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวบ้าน

ยังมีอีกหลายสิบคนนะคะ
มูลหนี้น่าจะเป็นหลักสิบล้านบาทอะค่ะ

แล้วถ้าไปรวมกับเจ้าหนี้รายใหญ่

น่าจะแตะแบบยี่สิบล้านคุณภาคภูมิ

ก็ทางหนึ่งก็อาจจะต้องให้ไป
ย้อนไปดูหนี้ที่ไปยืมเข้ามา
แล้วก็ไปหาลูกหนี้ของผู้ตาย
ต้องไปไล่เก็บแล้วมาคืนเจ้าหนี้เขาใช่ไหม

แต่ตอนนี้เอาเป็นว่าตำรวจเขาจะ

มันไม่ใช่การฆ่าตัวตายแต่ถูกฆาตกรรม